เธอขอสิงหน่อยกำลังทำข้าวต้มข้าวโพดต้มอยู่ดี

บางครั้งบางคราวมาบีบอกบีบหัวใจ

สุดท้ายไม่รู้จะทำยังไงหาเจ้าหน้าที่ตำรวจครับ ค่ะ

คือภายใต้พระอาทิตย์ทอแสงไม่มีอะไรที่ตำรวจไทยทำไม่ได้
เจอผงเจอผีเจอโจรเจออะไรมาก็ตามที
ต้องมาหาพี่ตำรวจนี่แม่ค้าฮะแม่ค้าอายุสามสิบเก้าปี
เป็นแม่ค้าอยู่ที่ตำบลยมอำเภอเมืองจังหวัดแพร่
มาร้องกับตำรวจภูทรวังหงษ์เจอวิญญาณตามหลอน
วอนตำรวจช่วยจับทีเพราะอยู่ดีเขามาบีบหัวใจ
บีบจากด้านในนะบีบหัวใจตับไตไส้พุง

แม่ค้าทำมาหากินอยู่ดีเจอแบบนี้มา สามสี่ เดือนแล้ว
สงสัยสงสัยรู้เหรอว่าเกิดอะไรขึ้น
สงสัยจะเป็นผลสืบเนื่องมาจากเรื่องของการไปครอบครู
ครอบครูไหว้ครูเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา
จากนั้นเนี่ยมีวิญญาณประหลาดมาคอยจะสิงร่าง
เหมือนมาทักอยากจะเข้าสิงร่างขอเถอะขอเถอะทางนี้เขาสู้
แม่ค้ารายอื่นก็ตกใจแต่เขารู้ตัวว่าเขา
กำลังทะเลาะกับผีแต่คนอื่นไม่รู้ว่าเขามีผีจะมาสิ่งร่าง
พอเจอแบบนี้เป็นประจำประจำไม่รู้จะทำยังไงฮะ
ก็เลยมาวอนร้องขอตำรวจช่วยจัดการทีมีเสียงไหมฮะ

ครับ ตอนแรกคือร่างกายดีหมดทุกอย่างเลยนะพี่ร่างแต่สอนหนังสือได้สอนหนังสือได้พอปุ๊บพอมันผ่านปุ๊บเจ็บหัว ตัวเย็นมืดปุ๊บหัวใจก็เจ็บกระโดดเนี่ยคือบอกกินข้าวบอกกินน้ำผ่องเหนื่อยหอบอิดผ่องขายของบ่ได้ผ่องที่ขายของไปขายของสองสามกอนปีล่องก้อยโดนล่องมาจี้นี่ หัวใจน้องกระเจ็บ
เจ็บเนอะ เจ็บอย่างนี้คืออยู่ดีๆมันก็เป็น เจ็บ
ก็เลยเชื่อว่าเป็นผลสืบเนื่องมาจากเจ้าผีตนนั้นแน่

อยากจะให้สาวคนนี้แม่ค้าข้าวโพดต้มเนี่ย
เป็นร่างทรงเลิกขายข้าวโพดต้ม
มาเป็นร่างทรงเดี๋ยวฉันจะสิงเธอให้เธอมีชื่อเสียงเลย

แม่ค้าบอกฉันอยากทำมาสัมมาอาชีพ

สุดท้ายเลยทะเลาะกับผีคราวนี้ก็เลยมาแจ้งตำรวจ
ตำรวจปวดโหลกเลย ไม่รู้จะทำยังไงครับ
ที่สำคัญก็คืออ้าวคนละท้องที่นะจ๊ะ

คนละท้องที่เพราะเหตุการณ์ดังกล่าวนี้อยู่ในพื้นที่ของอำเภอเมือง
แต่มาแจ้งที่ตำรวจภูทรวังหงษ์
กลับไปก่อนไปแจ้งโรงพักที่เดิม

ก็ต้องมีท้องที่ผีอยู่ท้องที่ไหน

ไปหาหมอด้วยนอกจากไปแจ้งโรงพักนู้นแล้ว

หมอผีต้องหาหมอผีไล่ก่อนด้วย